สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐจอประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
สำหรับในทุกๆวันศุกร์ไทยรัฐเจาะประเด็นก็จะเน้นเจาะสถานการณ์ในต่างประเทศเพื่อให้คุณทันโลกนะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
แล้วก็สามารถรับชมสดๆผ่านทาง Facebook ได้ด้วยการเข้าไปที่ Facebook ไทยรัฐครับ
คนในสหราชอาณาจักรก็ตัดสินใจไปแล้วนะครับว่า
ผลการลงประชามติในวันนี้มีคนบอกว่าเหมือนกับแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว
ที่อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในหลายมิตินับจากนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าจะทำใจกันมาบ้างแล้วแต่ว่าลึกหลายคนยังไม่อยากเชื่อว่าผลจะออกมาเป็นเช่นนี้
การลงประชามติในครั้งนี้ยิ่งทำให้ความรู้สึกแบ่งแยกในสหราชอาณาจักรร้าวลึก
แต่คงไม่มีใครปวดใจไปเท่ากับนายเดวิดแคเมรอนนายกรัฐมนตรีนะครับ
เพื่อรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
นั้นก็เป็นคำปรบที่ต้องรับบัญชาที่ต่อมา
หลังจากที่ผลประชามติชี้นะครับว่าประชาชนส่วนใหญ่
ด้วยการประกาศว่าจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ภายในการประชุมประจำปีของพักอนุรักษ์นิยมในเดือนตุลาคมนี้
ยังบอกว่าเขาจะเป็นผู้เดินทางไปชี้แจง
คณะมนตรีของสาภาพยุโรปถึงการตัดสินใจของประชาชน
แม้ว่าผลที่ออกมาจะไม่เป็นไปอย่างที่นายแคมารอนหวัง
แต่เขาก็ยังยืนยันในช่วงท้ายของการแถลงนะครับว่า
ขอให้นานาชาติมั่นใจในความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหราชอาณาจักร
และแน่นอนว่าผลการลงประชามติจะไม่ส่งผลกระทบใดต่อทั้งชาวสหราชอาณาจักร
ที่ตอนนี้อาศัยอยู่ในยุโรปรวมทั้งชาวยุโรปที่เข้ามาพำนักในสหราชอาณาจักร
การลงประชามติในครั้งนี้นะครับมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสอง จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งหมดกว่า สี่สิบหก ล้านคน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดในรอบ สอง ทศวรรษนะครับ แต่ก็ยังคงน้อยกว่าสัดส่วนของชาวสกอตที่ออกไปใช้สิทธิประชามติ
ตัดสินว่าสก๊อตแลนด์จะยังเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรหรือไม่เมื่อปี
ไนเจล ฟาราจนะครับซึ่งเป็นผู้นำพรรคยูคิปซึ่งเป็นหนึ่งในฝ่ายที่รณรงค์ให้แยกตัวออกจาก อี ยู ก็ประกาศนะครับว่าวันประชามติ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เป็นวันอิสรภาพและ อี ยู กำลังจะตาย
และการออกจาก อี ยู จะทำให้สหราชอาณาจักรสามารถกำหนดอัตราภาษีและควบคุมพรมแดนของตัวเองได้
ด้านเจเรมี่ คอร์บินซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคแรงงานที่รณรงค์สนับสนุนให้อยู่ต่อ
ประกาศยอมรับผลประชามตินะครับ
โดยกล่าวว่าประเทศนี้มีความแตกแยกมานานแล้ว
ซึ่งหลังผลป ระชามติออกมาเราจำเป็นต้องหาทางจัดการ With

พัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับยุโรปและส่วนอื่นของโลก

เพราะว่าตำแหน่งงานจำนวนมากต้องพึ่งพาตลาดเหล่านั้น
ส่วนปฏิกิริยาต่อผลประชามติของประชาชนทั่วไปนะครับ
กรุงลอนดอนคนนี้ซึ่งมีอาชีพดูแล

เพราะว่ามองว่าจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองให้รอดก่อนดูแลคนอื่น
ซึ่งก็หมายความว่าสหราชอาณาจักรต้องดูแลตัวเองให้มั่นคง
มีเสถียรภาพก่อนจะไปช่วยเหลือผู้อพยพ
แล้วก็มีผู้ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ
ที่บอกว่าเขาผิดหวังกับผลประชามติที่ออกมา

เพราะว่าฝั่งที่โหวตออกที่ได้ชัยชนะมีคะแนนนำแค่ไม่กี่จุด
นอกจากนี้การที่อังกฤษโหวตออกแต่ว่าสก๊อตแลนด์โหวตอยู่
รวมถึงการที่นายกคาเมรอนประกาศลาออก

และหากพักชาตินิยมอย่างยูคิปชนะพักอนุรักษ์นิยมในการเลือกตั้งต่อไป
อาจจะทำให้นายเจลฟาราดขึ้นมาเป็นผู้นำ
ซึ่งเขากังวลถึงความแบ่งแยกที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศ
อีกไม่กี่เดือนหรือว่าไม่กี่ปีข้างหน้า
ซึ่งพ่ายแพ้ในการลงประชามติพากันลงชื่อ
ร้องเรียนในเว็บไซต์ของรัฐสภาขอให้มีการจัดประชามติรอบ สอง
เนื่องจากผลคะแนนที่ออกมาสูสีจันจนเกินไป
จนทำให้หน้าเว็บล่มไม่สามารถเข้าไปได้ในขณะนี้ครับ